เป็นสิ่งที่เจ้าสาวหลายคนบอกว่า

ฉันอยากมีงานแต่งงานแล้วอยากทำให้ดี
ทีนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันค่ะ
เธออยากจัดงานแต่งงานให้ดีแล้วก็ไปถามเพื่อนไปปรึกษาเพื่อน

แสดงว่าเพื่อนเคยใช้เหรอ ใช่แล้วทีนี้ก็ได้เห็นผลงานด้วยนะ
ผลงานมันโอเคน่าเชื่อถือเลยตัดสินใจว่าจ้าง
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะมันเกินงบที่คุยเอาไว้ไม่พอนะ
พองานที่ได้งานที่ออกมาเข่าอ่อน
ทั้งตอนที่ใส่ชุดเจ้าสาวเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรมันไม่ตรงปกมันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นี่นะ
นี่ค่ะเจ้าสาวคนนี้คือใคร
คือเจ๊มิ้งเจ๊มิ้งเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเจ๊มิ้งโคตรยำบางบ่อนะ
เจ๊มิ้งพรทิวาเนี่ยค่ะเธอเนี่ยแชร์ประสบการณ์
บอกโอ้โหเล่าให้กับนักข่าวฟังไปก็ร้องไห้
ส่วนเนี่ยก็เป็นสามีนะคะของคุณมิ้งด้วย
ทุ่มเงินกับการจัดงานแต่งงานเนี่ยสามแสนนะ
นักข่าวของเราเลยไปคุยกับเจ๊มิ้งที่บ้าน
สมุทรปราการค่ะบ้านหลังนี้ก็เป็นเรือนหอด้วยแหละ
แล้วก็เป็นสถานที่จัดงานตอนเช้า
ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังพร้อมกับเจ้าบ่าวล่ะค่ะคุณสิทธิพันธ์
บอกว่าจริงเพื่อนแนะนำมานะ
ดูผลงานก็เออก็ดูดีก็ดูน่าเชื่อถือก็ติดต่อไป
แพ็คเกจที่คุณมิ้งยอมจ่ายนี่เป็นแพ็คเกจสูงสุดเลยนะ
คุณผู้ชมแล้วแบ่งจ่ายเป็นงวด
อาจจะออกแบบเวทีแบบนี้ไหมคะอาจจะเปลี่ยนที่จัดงานไหมคะ
ส่วนแต่งหน้าเนี่ยค่ะถ้าอยากได้ช่างแต่งหน้าดัง
อ้างด้วยนะอ้างน้องฉัดด้วยนะ

ให้น้องฉัดมาแต่งได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายเพิ่มประมาณห้าหมื่นนะคะครับ
ทีนี้พอถึงวันจริงคุณผู้ชม
อ้าวไม่เห็นเหมือนกับที่คุยไว้นี่นะ
ช่วงเช้าเนี่ยจัดที่บ้านบรรยากาศที่บ้านเนี่ยกลายเป็นว่ามีแค่ผ้าม่าน
นี่ไงพม่าแล้วก็ดอกไม้ปลอมเนี่ยดอกไม้
ดอกไม้ปลอมแบบนี้ค่ะแล้วอยู่แค่นี้คุณผู้ชม
มันไม่ได้อึ้มฟึ่มอลังอเล่แบบไม่ได้อลังการ

ใช่แต่นี่เรียกว่าเป็นหย่อมค่ะ
มาแบบนี้อาหารเครื่องดื่มไม่มีไม่มีเครื่องเสียง
แล้วถามว่าขนาดของที่ใช้ในการแห่ขันหมากเนี่ยพวกนี้นะ
พวกนี้ญาติญาติวิ่งไปหาซื้ออาหาร สำหรับไหว้พระสำหรับที่จะเลี้ยงพระมานะ อ้าว

ช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมไม่มีการจัดงานไม่มีโต๊ะจีนไม่มีดนตรี
แล้วทีมงานเขาที่เขาคอยรันคิวช่างภาพโดนหลอกโดนหลอกให้มาทำงาน
จริงเบิกค่าจัดงานไปแล้วนะคุณมิ้งบอกว่าจ่ายไปแล้วทั้งหมด สามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาท
คือจำตัวเลขได้แม่นเลยแล้วตอนแรกที่คุยแพ็คเกจสองแสนห้าเมื่อกี้ที่บอกไง

เหตุผลในการจัดงานแต่งแล้วพอเล่าไปมันจี้จุด
มันจี้จุดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาร้องไห้เลยค่ะ
เราเราก็ไม่เคยแต่งงาน
ถ้าให้หนูแบบมันมาชดเชยความรู้สึกของหนูก็คือ หนูอยากแต่งงานใหม่อีกครั้งนึงแบบ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจัดงานแต่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คือวันนั้นหนูเพิ่งมารู้คือหนูมารู้เสร็จปุ๊บภายในสามวันหนูจองงานแต่งเลยอะพี่
คือหนูมานั่งคิดว่าก่อนที่หนูอีกสิบปีนี้ก่อนที่หนูจะแบบมีชีวิตอยู่บนโลกเนี้ย
แบบมีสติหนูอยากทำอะไรก็คือลิสต์แรกของหนูก็คือแต่งงาน
แล้วพอได้แต่งงานแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้
คืองานแต่งงานของเราทั้งหมดเราหาเงินกันเอง
เราไม่ได้แต่งเพราะว่าเราแบบโดนจับให้แต่งหรืออะไรยังไงเลย อีกครั้งหนึ่ง
เป็นความตั้งใจอะเมื่อกี้เธอบอก top list ของเธอใช่ไหมที่มีชีวิตอยู่
หนึ่งในนั้นอันดับต้นคือการแต่งงานนะคะ
แล้วดูสิมันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ และแถมงบมันแหกมันบานขึ้นมาจาก

แสนกว่า แปดหมื่นกว่า
กับยอดที่มันเกินมาแต่สิ่งที่เกินมาคุณผู้ชมดูสิคะ
ภาพมันบอกอยู่แล้วทีนี้พอฟังคุณมิ้งแล้วเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น

นี่ค่ะทีมงานไปคุยนะเขาบอกว่างานนี้มันมีปัญหามันติดขัด
ฉากดอกไม้อ้าวไปฝั่งนี้จัดการ
ช่างภาพเอาทีมนู้นไปจัดการเวทีเอาทีมนี้ไปจัดการ
แล้วคุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะเขาบอกปัญหามันอยู่ตรงนี้
ภาพขวาเนี่ยคือตอนที่เขาขายงานว่าจะได้เวทีแบบนี้
มีดอกไม้จัดแบบเต็มแน่นแบบนี้
แต่ภาพซ้ายคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ไอ้ดอกไม้ข้างหน้ามันหายไปไหนหมดอะดอมเนี่ยค่ะ
ไม่มีการเทงานไม่ได้ทิ้งลูกค้านะ
คืองานจัดจนจนสำเร็จได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ตามข้อตกลงบางส่วน ครับ

นี่ไงเอาแล้วเงินที่จ่ายไปจะทำยังไงจะชดเชยยังไง
แล้วก็เป็นการเยียวยาให้กับทางคุณมิ้ง
แต่ทางคุณมิ้งบอกแล้วไงว่า ความรู้สึกแล้วตอนนี้เราได้มี
มันเสียไปแล้ว แล้วงานแต่งเขาคงไม่มาจัดอีกรอบแล้วอะที่มันเสียไป
ก็นี่ไงหรือต้องให้มาจัดใหม่อีกรอบนึงกับเจ้าบ่าวคนเดิมแบบนี้
เขาก็เอาซอสต่อ ที่เวทีคนทำเวทีมาร้านดอกไม้มานู่นนี่นั่น ใช่
นะฮะแต่ว่าท่านก็ต้องไปไล่เบี้ย
แล้วก็ให้สิ่งที่สัญญากับลูกค้าไว้ ใช่
ทีนี้ของตัวเองเนี่ยก็เปลี่ยนกลางคันเหมือนกันนะ
เออมันไม่ใช่มันถ้าเกิดเราปล่อยต่อไปงานเราพังแน่
ที่ตัดสินใจต้องยอมทิ้งเงินแล้วก็เปลี่ยนเจ้าใหม่
ว่าถ้าจะเอาซุ้มดอกไม้แบบนี้
เอาอุปกรณ์เครื่องเสียงแบบนี้ทีมงานแบบนี้เนี่ย
มันต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วค่อยมาเสนอกับเจ้าของงาน